กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูสองพระเอกเลือดอีสานกันหน่อยดีกว่านะคะ
เต๋าเศรษฐพงศ์แล้วก็หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์นั่นเองค่ะ
พาไปดูละครเรื่องสิ้นสามต่อนนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีนางเอกน้องใหม่ชื่อน้องป๊อปปี้มาด้วยค่ะ
ม่วนซื่นคักหลายกันเลยนะสองหนุ่มเลือดอีสานค่ะเต๋าเศรษฐพงศ์หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะคะ
แล้วก็น้องป๊อปปี้เนี่ยลัดฟ้าไปเปิดตัวหนังใหม่สิ้นสามตอนที่กลางตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี้ค่ะเอ๊ะแต่ว่าหมอฤทธิ์นะคะมาเล่นหนังแบบนี้
หนีงานคุณหมอที่ศูนย์แพทย์ธรรมศาสตร์มาหรือเปล่า
อัปเดตหน้าที่การงานของคุณหมอกันหน่อยจ้า
ก็ยังเป็นหมออยู่เหมือนเดิมฮะตอนนี้ได้เรียนต่อนะ
ด้านผิวหนังแล้วก็ความงามนะแล้วก็
ระหว่างที่เรียนต่อเนี่ยมันก็จะมีคิวว่างบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็เราก็มาล็อกคิวกันกับทางทีมหนัง
แล้วก็ถ่ายเป็นคิวไปมันก็เลยแบบโอเคเล่นหนังเรื่องนี้ได้
ขอฝากด้วยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสิ้นสามตอนนะครับ
เป็นหนังเรื่องแรกของฤทธิ์นะครับก็ตั้งใจมากนะครับ
ทำเต็มที่นะครับก็หวังว่าทุกคนที่ได้ไปดูนะครับจะชื่นชอบกันนะ ยี่สิบแปดมีนาคมนี้นะคะไปหาคลืนลื่นพื้นท้องสั่นกันได้เขาว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ จากอีสานค่ะเราพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันหน่อยดีกว่าไปต่อกันกับดาราสาวนะคะตูมพิมปวีนั่น จ้ะ
ชิดนะคะบินขึ้นเชียงใหม่ไปงานโปรโมทการท่องเที่ยวเบตงยะลาใส่ชุดผ้าบาติกสวยงามเชียวค่ะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ที่หายหน้าหายตาเข้า
ลีบเมฆไปเนี่ยที่แท้ซุ่มถ่ายละครพีเรียดบทนางเอกด้วยนะจ๊ะ
และที่สำคัญประกบรุ่นใหญ่อย่างพี่ยุ้ยจีรนันค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าไม่มีมาหยดน้ำตานะจ๊ะตบกันสนั่นจอค่ะ
เป็นเรื่องแรกเลยที่มาเล่นพีเรียดค่ะ
ก็ตอนนี้เขากำลังฮิตเนาะ

เหนื่อยไหมคะเรื่องนี้ ก็
จริงก็จะว่าเหนื่อยก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าตัวแบบ

ตอนนี้ก็แบบถ่ายทำไปได้ประมาณสักเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ

รอดูแล้วกันนะคะเพราะว่าฉีกแนวเรื่องนี้นางเอกไม่ยอมคนนะจ๊ะ